คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
เพราะว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้
ว่าเธอเจอผีหกปีเจอมาตลอดต่อเนื่องหกปี
เป็นผีผู้หญิงยืนอยู่หน้าวัด
วักมือเรียกขอไปด้วยขอไปด้วยแบบนี้ค่ะ

เธอบอกว่าถึงขั้นที่ย้อนกลับไปที่วัดที่หน้าวัดจุดที่เจอผีบ่อย
อยากได้อะไรก็บอกมามาเข้าฝันมา

อ้าว แต่ จริงก็เขาบอกเขาเจอหกปีต่อเนื่องเลยนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูหน่อย เออมันยังไงมันยัง
ว่าจะเจอไหม เราก็ส่งติไปค่ะ

เธอโพสต์ให้ค่ะเนี่ยหกปีค่ะเจอจนชินค่ะ
เมื่อก่อนเห็นเขาพูดบ่อยว่าทางผ่านตรงกำแพงวัดหนองเหล็กมีเสียงผู้หญิงบ่อย
ผมก็เจอกับตัวมาบ่อยครั้ง บางครั้งก็ตะโกนกลับว่าไม่ต้องมาร้องใส่ผมไม่กลัวผี อืม

เรื่องแบบนี้ต้องส่งติไปค่ะ

ไม่รู้ผีจะกล้าออกมาเจอติหรือเปล่านะ ครับ
ตินะคะก็ไปนะคะวัดป่าสามัคคีหนองแก้วค่ะวัดพื้นที่เยอะค่ะ

ภายในวัดเนี่ยต้นไม้เยอะเลยร่มรื่นค่ะ

ทางเข้าออกวัดมีสองทาง
คือประตูด้านหน้ากับประตูด้านหลัง
จุดที่มีการโพสต์เอาไว้ในโซเชียลคือประตูด้านหลังวัดค่ะ ครับ
ประตูนี้เลยนะคะ ซุ้มประตูมีรูปปั้นยักษ์สองตนยืนอยู่นะคะ
นี่นะคะ ที่ยักษ์ก็จะมีพวงมาลัยมีน้ำอัดลมที่ชาวบ้านมากราบไหว้
ด้านหลังวัดมีลักษณะเป็นทางสามแพร่งก็คือมีทางเลี้ยวไปทางซ้ายและทางขวา
ซุ้มประตูวัดอยู่ตรงกลาง ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะ
เพื่อถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ติดต่อไม่ได้
ครับ ก็เลยถามชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างข้างวัดในสาชัยบุตรดี
เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้วค่ะไม่เห็นเคยเจอเลย
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้บอกไม่เจออะไม่มี
ไม่เห็นเคยได้ยินเสียงเรียกอะไรเลยนะคะ
ชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงเนี้ยประตูเนี้ย
ก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเจอ
แต่เขาให้ข้อมูลเอาไว้ลักษณะแบบนี้ค่ะว่า
เมื่อห้าปีก่อน มีพนักงานของห้างสรรพสินค้าแถวนี้นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงซุ้มประตูด้านหลังวัด
ช่วงประมาณสี่ทุ่ม เห็นเปรต ครับ

เป็นเงาสูงสูงดำดำยืนอยู่ที่ซุ้มประตูหลังวัด

เขาขี่หนีเลยนะคะเขากลัวค่ะ
วันรุ่งขึ้นคนที่เห็นเปรตก็เลยไปทำบุญ
เพราะคิดว่าเปรตคงมาขอส่วนบุญ
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นเปรตอีกเลย

คนฆ่ากันตายคนตายแถวเนี้ย
แต่ก่อนก็มีคนยิงกันตาย
ทางที่จะออกทางนี่ใบพัดเนี่ย

ท่านบอกว่าท่านอยู่ที่วัดนี้สิบสองปี
ไม่เห็นเคยมีอะไรเลยค่ะ พระท่านบอกท่านไม่เคยเห็นหรอก ครับ
วิญญาณผูดผีเสียงปริศนาหรือเปรตอะไรไม่มีพระรูปไหนเคยเห็น
ที่ผ่านมาช่วงดึกมีตำรวจมาตั้งด่านจับยาเสพติดเป็นประจำ
ก็ไม่ได้เงียบซะทีเดียวตำรวจเขาก็มาตั้งด่านมาอะไร
อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลละมั้งก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณพิจารณากันหน่อยนะคะ
พระท่านบอกว่ามันอาจจะเป็นจิตปรุงแต่งของแต่ละคนที่สร้างขึ้นมา
เห็นนั่นเห็นนี่ไปตามจินตนาการ ครับ
ก็จะมีการตั้งด่านแบบนั้นตลอดเวลาด้วยก็สามารถไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
สำหรับเรื่องพูดผีปีศาจนะก็ไม่อยากให้จะไปปักใจเชื่อแบบนั้น
ต้องใช้วิจารณญาณมันอาจจะเป็นจิตปรุงแต่งของแต่ละบุคคลก็ได้
นี่ฮะเราก็ ให้เห็นภาพกลางวันกับกลางคืนนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีประตูหน้าวัดตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นชัดว่าเทียบเคียงกันจะเป็นยังไง
อันนี้นะฮะ บรรยากาศนี่ก็ จะต่างกันแค่แสงสว่างนะ ค่ะ
พอเป็นช่วงมืดนี่จะอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะ
ท่านผู้ชมครับ ค่ำที่ผ่านมานี่เองครับ
คุณกิติศักดิ์ก็เลยอยู่ในพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ
หน้าประตูวัดชุมชนหนองเหล็กสองเนี่ยนะ
กลางคืนเลยนะฮะติเพื่อจะมารอฟังว่าจะมีเสียงใครมาเรียกไหม

ติมาไม่บอกไม่กล่าว ก็อยู่ฮะอยู่ตั้งแต่ช่วงค่ำๆไล่มาจนเนี่ยฮะ
จนมืดเนี่ยแล้วคุณกิติศักดิ์นะครับ ก็ส่งภาพมาให้เราดู
ไปถ่ายซะหลายมุมเชียก็มีรถผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดนะฮะ
เป็นระยะเป็นระยะ แต่กลางคืนก็เสียงเงียบสงัดอย่างเงี้ยวางเวงดี
ตรงนี้ก็ประตูวัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะฮะ อยู่ก็นานพอสมควรครับ
แต่ไม่ได้ยินเสียงปริศนาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวให้ติตามหาให้เจอตัวผู้ชายคนนั้นก่อน คนที่โพสต์อะ ค่ะ อืม
เขาอาจจะได้ยินอะไรเหมือนจิตปรุงแต่งเหมือนที่ท่านเจ้าวาดบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ติก็ยังติดต่อเจ้าของโพสต์ไม่ได้นะ
แต่ในมุมมองความเชื่อของคนที่เขาเชื่อด้านนี้เขาจะมองว่า
บางทีคนเราก็สัมผัสความรับรู้ต่างมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
แบบเซนส์คนต่างกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม